ไปดูเทคนิคการปลูกทุเรียนกันบ้าง

นำเทคนิคการเอาเสื้อแดงไปแขวนบนต้นทุเรียน
ผลผลิตออกมาดีและทำเพราะอะไรไปดูกัน
เดี๋ยวปกติเสื้อแดงเนี่ยกันผีแม่ม่ายอย่างเดียวนะคะ
ผี แม่ไม้มา กินทุเรียนเหรอฮะ นั่น น่ะสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องผีไม่ใช่เรื่องของความเชื่อแบบนั้น

แต่มันเป็นเรื่องของเทคนิคการปลูกทุเรียน

ไปรู้จักเจ้าของสวนทุเรียนก่อนนะคะ
คุณตาบรรจงอิตเหล็งอายุเจ็ดสิบสี่ปีนี่แหละค่ะ
ลูกทุเรียนมีผลผลิตมามากกว่าสามร้อยต้น
แต่ปัญหาที่คุณตาบรรจงเจอตลอดเลยก็คือสัตว์ตัวเล็กอย่างกระแต
กระแตเนี่ยตัวมันเล็กมันคล้ายกระรอกนะ

กะแตเนี่ยชอบมากัดงวงทุเรียน

แต่กะแตนี้คุณตาบรรจงบอกไม่ดีไม่ดีเพราะมันมากัดงวงทุเรียนสร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากและทำแบบนี้มาหลายปีแล้ว

เออคุณตาก็หาวิธีการนะ
ก็เลยบอกว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาไปเจอสวนทุเรียนไปเจอชาวสวนทุเรียนด้วยกัน
เขาเนี่ยมีวิธีการไล่กระแตที่มากัดงวงทุเรียนด้วยการนำเสื้อสีแดงมาแขวนนี่แหละ

นึกว่าเป็นคนไงเป็นเสื้อเหมือนคนถูกไหม
มันก็จะไม่กล้ามากัดงวงทุเรียนอีก
พอคุณตาได้เทคนิคก็เลยเอามาแขวนบ้าง
ปรากฏว่าเฮ้ยมันลดปัญหากระแตมารบกวนได้จริง
แต่คุณเชื่อไหมว่ากะแตมันก็มีวิวัฒนาการของมัน
มันก็ยังไม่หยุดในการมาก่อกวนคุณตา
จากก่อนหน้านี้มันไต่สายไฟมาใช่ไหม
มันมาเจอเสื้อแดงแล้วตกใจกลัว

แต่มันพัฒนาด้วยการเดินมาจากพื้นดินจ้า
ในเมื่อไปทางสายไฟไม่ได้ก็เดินข้างล่าง

พอเดินข้างล่างปุ๊บค่อยไต่ขึ้นไปบนยอดทุเรียนนะคะ

แต่ก็ถือว่าปัญหากระแตมารบกวนก็ลดน้อยลง
ถ้าเทียบกับช่วงที่ไม่มีการแขวนเสื้อ

มันจะชอบไต่อยู่บนต้นไม้หรือว่าสายไฟใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่สามารถไต่ขึ้นไปข้างบนได้
มันลงมาข้างล่างแทนแต่มันก็ยังน้อยลง
ปริมาณการรบกวนมันน้อยลง
คุณตาก็เลยบอกว่าเออเป็นเทคนิคที่คุณตาทำมาแล้วใช้ได้ผล
ชาวสวนทุเรียนในพื้นที่จังหวัดต่างเนี่ย
ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้คุณตาไม่ห่วง

แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกให้ชาวบ้านรับรู้ก่อนนะ

เออเออเออ

ทั้งหมู่บ้านแขวนเสื้อแดงหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย

ของชาวบ้านเขาว่ากันไปนะคะ